ช่วงเช้าแบบนี้ในพื้นที่กรุงเทพที่ยังมีฝนปล่อยอยู่นะครับ
ก็วางแผนการเดินทางให้ดีระวังรถติดด้วย

รายงานเรื่องสภาพอากาศในพื้นที่มาเยอะเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีของเราก็ติดตาม
กรณีที่มีนักศึกษาสาว
ซ้อนแผนแจ้งตำรวจเพื่อให้จับกลุ่มอาจารย์ของเขาเองของเธอเอง
ที่ขออึ๊บแลกเกรด
เราติดตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ

นักศึกษาสาวเป็นคนเสนอตัว

อาจารย์ลวงมาเพื่อมีเพศสัมพันธ์นะครับ
เช้าวันนี้ยังเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ถ้าผิดไล่ออกพักงานอาจารย์อึ๊บแลกเกรดครับ

ที่อาจารย์หนุ่มรายนี้เนี่ยนะครับ
พาลูกศิษย์สาวไปเปิดห้องพัก

แลกกับเกรดที่อำเภอบางปะอิน

ก็เข้าไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่หอพัก

อาจารย์คนดังกล่าวเดินทางมาเปิดห้องพัก

ช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันของวันอาทิตย์เลยนะฮะ

ไม่ได้จะไปยุ่งวุ่นวายกับลูกค้า

ทีมข่าวของเราขออนุญาตเจ้าหน้าที่หอพัก
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดได้ไหม

ก็เห็นภาพต่างนานาเกิดขึ้นนะครับ

แต่งกายด้วยชุดเสื้อคอปกสีขาวแถบส้ม

อาจารย์หนุ่มก็เดินกลับมาที่อาคารที่จะเช่าพัก
พร้อมด้วยนักศึกษาสาว

โดยที่นักศึกษาสาวก็ไม่ได้มีอาการ

มีนักศึกษาเดินตามมาเข้ามาอีกรอบหนึ่ง

ที่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีตำรวจพร้อมด้วยอาจารย์หญิง
มาที่หอพักพร้อมรอปภ.

พานักศึกษาสาวเข้าไปในห้องพักนะครับ
เพราะว่าอะไรคุณคือนักศึกษาสาวคนนี้
ก่อนที่จะมากับอาจารย์หนุ่มคนนี้นะ
เขาได้มีการไลน์บอกเพื่อน
บอกว่าตอนนี้จะเดินทางมาที่หอพักแห่งหนึ่ง

เรื่องนี้เป็นปฏิบัติการซ้อนแผนจริงคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ว่าเขาซ้อนแผนยังไงบ้างตั้งกรุ๊ปไลน์ยังไงนะคะ
และท้ายที่สุดเป็นภาพสุดท้ายที่ตำรวจเข้าไปเคาะห้อง
ก็พบว่ามีอาจารย์หนุ่มอยู่ในห้องจริง
แล้วก็มีนักศึกษาสาวอยู่ในห้องจริง
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ควบคุมตัว
ทั้งอาจารย์และนักศึกษาสาวเนี่ย
ไปสอบปากคำที่โรงพักกันนะครับ
และเมื่อวานนี้รองศาสตราจารย์สสินันเศรษฐวัฒน์
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการของมหาวิทยาลัย
พร้อมด้วยอาจารย์หญิงที่เข้าช่วยเหลือนักศึกษา
ได้เข้าให้ปากคำกับพันธ์ตำรวจเอกนบริดมมารสี
ภูมิกับการสพพระอินราชา
โดยใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่ให้ข้อมูล
ทางด้านรองอธิการบดีก็บอกด้วยบอกว่า
ตอนช่วงเช้าทางอธิการบดีก็มีการประชุมพิจารณาเรื่องนี้กันแล้ว
พร้อมกับสั่งพักงานอาจารย์ที่ถูกดำเนินคดีไว้ก่อน
เพราะว่าอาจารย์คนนี้ไม่ได้เป็นข้าราชการครูนะคะ
เป็นเพียงพนักงานมหาวิทยาลัย
แล้วมหาวิทยาลัยยังไม่ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการ

มหาวิทยาลัยจะลงโทษร้ายแรงคือไล่ออกเลยนะ
แต่ทางมหาวิทยาลัยบอกก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

เพื่อช่วยเร่งรัดคดีให้เร็วที่สุดนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนรดมก็เปิดเผยนะครับว่า

เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วเช่นเดียวกัน
และอาจารย์ที่ก่อเหตุให้การปฏิเสธครับ

เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดให้รัดกลุ่ม

ว่าตำรวจก็สอบปากคำอาจารย์คนนั้น
อาจารย์คนนั้นก็เปิดเผยออกมาบอกว่าลูกศิษย์ผู้หญิงนี่แหละ
เป็นคนชักเป็นคนชวนนะครับ
แล้วก็อาจารย์ยังเตือนเลยว่าทำแบบนี้มันจะดีเหรอมันจะถูกต้องเหรอ
ใช่อาจารย์บอกว่าสิ่งที่อาจารย์ทำไปเป็นการลองใจนักศึกษา
ว่าจะทำแบบนี้กับคนอื่นหรือเปล่า
พาออกมาถึงหอพักนี่เป็นการลองใจตำรวจไม่ปักใจเชื่อเรื่องนี้นะครับ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนออกหมายจับในข้อหากระทำอนาจารย์
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยสำนวนทางคดีได้นะครับ
เรื่องต้นเป็นการตกลงกันของทั้งสองฝ่าย
ซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาอยู่ในการดูแลของตำรวจฟังเสียง
พันตำรวจเอกณฤดมหน่อยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยทาง ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่ามีการต่อรองกันนะครับเป็นการต่อรองกันแต่ว่า แต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ขั้นตอนการสอบปากคำก็อย่างที่ผมกล่าวนะครับว่าให้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทางผู้เสียหายเองหรือว่าเป็นทางผู้ต้องหาเองนะครับขออนุญาตกลับเรียนว่า ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราพยายามรวบรวมหลักฐานให้ชัดเจนมากที่สุดไม่งั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น
ว่าเราไปเก่าหาลอยไม่ได้นะครับ
เราถึงได้พยายามรวบรวมพยากฐานแล้วขออนุมัติหมายจับนะครับ
จนกระทั่งศาลท่านอนุมัติหมายจับมาให้แค่นั้นเอง
ตอนนี้เราได้มีการประสานงานกับทั้งอาจารย์นะฮะ
ทางสถาบันเนี่ยว่าถ้ามีนักศึกษาคนอื่น
หรือรายอื่นท่านใดที่เคยโดนก่อเหตุในลักษณะนี้เนี่ย
เราก็สามารถที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะไหนก็ตาม
เราจะดำเนินการให้ดีที่สุดครับ
คือทางด้านภูมิกับสพพระอินราชา

ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหามีญาติมายื่นหลักทรัพย์วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมาขอประกัน แต่ตำรวจบอกว่าต้องดูว่าจะ
สอบสวนเสร็จหรือไม่ ถ้าเสร็จเนี่ยอาจารย์อาจจะได้ประกันตัว เพราะให้ความร่วมมือในการมาสอบสวน ส่วนรายละเอียดเปิดเผยมากไม่ได้
เพราะกลัวจะเสียรูปคดีนะครับ
ขณะที่ทางด้านนักศึกษาสาวนะครับ

แต่ไม่สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ

ทางด้านของดรสุพศสายแก้วรักษาราชการ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์วลัยอลงกร
เปิดเผยว่ากรณีนี้ถือว่ามีความประพฤติไม่เหมาะสม
เกี่ยวกับการพานักศึกษาไปในสถานที่ที่ไม่สมควรนะครับ
ดังนั้นเพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม

เพื่อไม่ให้มีอิทธิพลในการสอบสวน
รวมถึงตัวนักศึกษาที่ได้รับความเสียหาย
อีกทั้งกำลังพิจารณาถึงนักศึกษาหญิงคนดังกล่าว
และคนอื่นว่ามีเหตุการณ์แบบนี้
เคยเกิดขึ้นกับนักศึกษาของเราหรือเปล่า
เราพยายามจัดกระบวนการแก้ไขปัญหาเยียวยาให้กับนักศึกษา
รวมถึงเรื่องของการติดไอติดเอฟอะไรต่างนานา
เรื่องของการเรียนและคุณภาพการศึกษาด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้ทางมหาวิทยาลัยบอกเลย
ว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการจากหลักสูตรนี้
มาพิจารณาเรื่องของการวัดผลประเมินผลนักศึกษา
คือใครที่เรียนกับอาจารย์ผู้ชายคนนี้แล้วติดไอ
ไม่ต้องห่วงนะนักศึกษาจะได้รับการเยียวยา
ไม่ให้เกิดผลเสียแน่นอนขอให้นักศึกษาสบายใจได้เลย
มหาวิทยาลัยได้รับการรับรองคุณภาพ

ก็จะต้องมีความเหมาะสมโดยเฉพาะเรื่องของการเรียนนะคะ
ฟังเสียงที่ท่านรักษาราชการแทนอธิการบดี
พูดเรื่องการตัดไฟแต่ต้นลมหน่อยฮะ
เรื่องนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยได้รับทราบจากทาง รายงานข่าวของทางหนังสือพิมพ์
เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เชิญนักศึกษาที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
มาพูดคุยกับทางผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว
จะไม่มีการปกป้องผู้ที่ทำลายชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย
เพื่อตัดไฟแต่ต้นลมนะครับเราจะมีการสั่งพักงานอาจารย์ผู้นี้
เพื่อไม่ให้มีอิทธิพลอะไรต่อนักศึกษา
ทั้งนักศึกษาสองคนที่ได้รับความเสียหายในช่วงนี้
แล้วก็เรากำลังจะพิจารณาต่อเนื่องถึงนักศึกษาคนอื่น
ว่าได้มีเหตุการณ์อย่างนี้หรือไม่
อาจารย์ชายคนนี้เขาสอนวิชาคอมพิวเตอร์นะคุณนะ

ขณะที่ข้อมูลจากตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ซึ่งก็เดินทางมาสอบปากคำอาจารย์ของมหาวิทยาลัยนะครับ
บอกว่าอาจารย์หนุ่มผู้ก่อเหตุเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้ว๓ครั้ง
และนักศึกษาเคยร้องเรียนไปยังมหาวิทยาลัยแล้ว
แต่เรื่องกลับเงียบหายไม่มีการดำเนินการ
กระทั่งอาจารย์หนุ่มกลับมาก่อเหตุเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ
ถูกนักศึกษาร่วมมือกับอาจารย์หญิงคนอื่นซ้อนแผน
เพื่อให้มีหลักฐานใช้สำหรับดำเนินคดีนะครับ

อาจารย์หนุ่มที่ก่อเหตุก็คงอยู่ในมือของตำรวจอยู่เนอะ
ในการสอบปากคำในการสอบสวนยังไม่ได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
แต่ถ้าสอบสวนเสร็จก็อาจจะได้รับการประกันตัว
แต่เขามีการติดต่อแจ้งกับอาจารย์คนสนิท
บอกว่าเขาเองอาจจะไม่ได้เจอกันอีกนาน
คือบอกกับเพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนอาจารย์ด้วยกันเนี่ย
เราคงไม่ได้เจอกันอีกนานนะมีคดีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ถ้าเกิดนับว่าเป็นครั้งที่สี่ของการก่อเหตุ
แล้วก็มีการซ้อนแผนปฏิบัติการได้เนี่ย
เราไปดูกันหน่อยค่ะว่ามีการซ้อนแผนยังไง
แรกเริ่มเดิมทีเริ่มต้นมาจากนักศึกษาผู้เสียหาย
นักศึกษาผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะเขาก็ไปคุยกับเพื่อนสนิทนะ
สงสัยในพฤติกรรมของอาจารย์คนนี้

จะมีท่าทีเชิงชู้สาวพูดจาเชิงชู้สาว
แล้วก็นัดเรื่องของการสอบซ่อมนอกมหาวิทยาลัย
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะทางนักศึกษาเองเขาก็เคยได้ยินข่าวมาไง
ว่ามีรุ่นพี่ที่เขาเรียนภาคพิเศษแล้วก็ทำงานช่วงกลางคืนเนี่ย
คอมพิวเตอร์กับอาจารย์คนนี้เหมือนกันแล้วก็ติดเอฟ
แต่ก็มารู้ทีหลังว่ามีการพากันไปแก้เกรดนอกสถานที่

แล้วทีนี้ก็มีการเอาเรื่องนี้ ไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา
คนทั้งนักศึกษาทั้งสองคนแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาก็เลยคุยกัน
เราหาหลักฐานดีกว่าเลยตั้งเป็นลายกลุ่มขึ้นมา
แล้วก็บอกกันว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ที่สอนคอมเนี่ยนะ
ออกไปข้างนอกเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวให้ส่งข้อมูลบอกกัน
อาจารย์ที่ปรึกษากับเพื่อนจะขับรถตามไป

ใช่ค่ะแล้วก็จะแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมอาจารย์ผู้ชายก็ส่งข้อความมาจริงค่ะ

เดี๋ยวอาจารย์จอดรถรออยู่ตรงนั้นตรงนี้

ใช่ค่ะแล้วก็อาจารย์ผู้ชายเขาก็พาขึ้นรถ
แล้วก็อย่างที่ข่าวออกมาบอกว่าไปแวะร้านสะดวกซื้อ
อาจารย์ซื้อถุงยางอนามัยซื้อน้ำอัดลม
หลังจากนั้นเนี่ยคือผู้เสียหายเนี่ยนะคะ

เห็นไหมเขาก็มีการนัดแนะนัดหมายกัน
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่านักศึกษาผู้หญิงเนี่ย
คุยไลน์กลุ่มกับอาจารย์ที่ปรึกษาตลอดเลยว่าตอนนี้ขับรถมาถึงตรงไหนแล้ว
จนมาถึงที่ห้องพักรายวันแห่งนี้

ขึ้นไปด้วยกันบนห้องเรียบร้อยเสร็จแล้วปั๊บ
นักศึกษาเข้าไปในห้องน้ำส่งไลน์บอกอีกอยู่พิกัดห้องไหนยังไง
หลังจากนั้นพอออกมาจากห้องน้ำเนี่ยอาจารย์ก็บอกให้นักศึกษาถอดเสื้อ

นักศึกษาเขาก็เขาก็ถอดเสื้อจริงนะ
แต่ว่าใส่ผ้าผ้าขนหนูเอาไว้ พันเหมือนเป็นกระโจมอกอยู่
ใช่แล้วก็ยังไม่ได้ถอดเสื้อชั้นในยังไม่ได้ถอดกางเกงในอะไรเนี่ยนะคะ
ทีนี้แหละเป็นจังหวะที่อาจารย์จะขอจับหน้าอก

แล้วเป็นจังหวะพอดิบพอดีเลยที่ตำรวจเนี่ย
เคาะป๊อกป๊อกป๊อกเปิดประตูครับท่าน
แล้วพอเปิดประตูมาก็เจออาจารย์ผู้ชาย
นักศึกษาที่อยู่ในสภาพคือกระโจมอกอยู่เลย

ก็เป็นปฏิบัติการซ้อนแผนที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเองก็รีบแจ้งตำรวจ
แล้วก็ตามมาถึงที่ห้องพักแห่งนี้เลยล่ะค่ะ
นักศึกษาสาวเขาก็ให้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว

ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีต่อเรื่องดังกล่าวนี้
บอกว่าไม่รู้ว่าฝ่ายนักศึกษาสาว

ผมยืนยันไม่ได้มีความรู้สึก
ที่อยากจะมีอะไรด้วยกับนักศึกษาสาวคนนี้

เป็นคนนัดอาจารย์ออกมาเอง

เพื่อเรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหากับเด็ก

ในการเสนอตัวเพื่อแลกเกรด

พูดเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

เขาเนี่ยเป็นคนนัดผมมา

ก็คุยกันคุยกันตรงเลยว่าแกมีอะไร

ก็โตกันแล้วอะคุยกันแล้ว

ไหมล่ะ เฮ้ยแกมัน

ซึ่งผมแค่ลองใจน้องเขาเฉยว่า

ซึ่งผมก็ไปจอดรถแล้วถามน้องเขาเลยนะ
ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้คิดจะเอาน้องเขาอยู่แล้ว
โดยความเป็นผู้ชายใช่ไหม
น้องเขาเป็นคนเข้าห้องน้ำเขาก็ถอดนุ่งมา

ซึ่งผมแค่พิสูจน์แค่ว่าถ้าน้องเขาเข้าห้องได้
แสดงว่า เขาก็สามารถที่จะทำแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นได้
นี่เป็นการเปิดใจของอาจารย์ผู้ชาย
ใช่ค่ะคือเราก็ต้องนำเสนอทั้งสองมุมแหละ
ส่วนคุณผู้ชมจะเชื่อใครจะไม่เชื่อใคร

คือมันก็ต้องทั้งสองมุมตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเอง
เขาก็มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบ
แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปเขาก็บอกว่า
จะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

ก็ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกแต่อย่างใดนะครับ

ถ้าไปมีอะไรกับนักศึกษาจริงจะมองหน้ากันติดยังไง
เพราะยังต้องเรียนต้องสอนกันอยู่เป็นประจำ
โดยจัญญบันของอาจารย์ไม่มีการทำเช่นนั้นโดยเด็ดขาด
นี่เป็นคำยืนยันของอาจารย์หนุ่มรายนี้
ที่ยอมที่จะเปิดเผยทางโทรศัพท์กับผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ตอนแรกทีมข่าวเราโทรไปก็ไม่คิดว่าจะรับนะ
ค่ะ ก็นี่แหละคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะคะ
เรื่องของมาตรการต่างของทางมหาวิทยาลัย